ว่าแนวทางที่มันจะเป็นไปได้ในวันพรุ่งนี้

ล่าสุดมีร่างทรงชื่อว่าเจ้าแม่ขาวทอง
เขาออกมาให้แนวทางในการลุ้นโชควันพรุ่งนี้

รัฐบาลไทย สิบหกทับศูนย์เจ็ดทับหกสี่ นะครับคุณผู้ชมนะฮะคือชาวเน็ตเขาพากันไปส่องแล้วก็แชร์เขาไลฟ์ใน TikTok นะผีหลวงขาวทองหรือร่างทรงเจ้าแม่ขาวทองครับให้แนวทางแล้วมีคนติดตามยอดเขาเนี่ยนะคุณผู้ชมยอดวิวเขานะ
แสนกว่าครั้งโอ้โหแล้วมีคนถูกได้แนวทางเข้าไปสี่งวดแล้ว
เขาก็ทำกรรมวิธีแบบนี้คุณผู้ชมดูเอาใช้วิจารณญาณและเป็นความเชื่อสู่บุคคลด้วย
บรรดานักเสียงโชคต่างจับจ้องไปที่การให้แนวทางของเจ้าแม่ร่างทรงท่านนี้นะฮะ
ทีมข่าวเอาไหนขอดูหน่อยสิเจ้าแม่ไลฟ์แล้วขอไปเห็นด้วยตาหน่อยสิไป
สังเกตการณ์ที่ตำหนักเจ้าแม่เลยอยู่ที่อุทัยธานีในอำเภอเมือง
เป็นตำหนักใส่ชุดไทยมีเขาเรียกว่าอะไรบรังต่างทองให้นั่งแบบนี้
แล้วก็ท่านก็ไลฟ์สดแบบนี้ประจำทำทุกคืนนี่เครื่องทรงเขานะครับ
การไลฟ์ที่นักข่าวไปดูนั้นเจ้าแม่เนี่ยให้แนวทางการเสี่ยงโชคผ่านน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์
แล้วก็เอาเทียนขายเขียนลงบนโต๊ะนะครับคุณผู้ชมดูไปนี่เขาเขียนแล้ว
เพื่อให้ทุกคนได้เห็นตัวเลขกันแบบนี้ซึ่งที่ผ่านมาก็มีคนถูกบ้าง
ถูกน้อยบ้างถูกมากบ้างไม่ถูกบ้างแล้วแต่นะสุดแต่ดวงใครดวงมัน
ไปดูเอาว่านี่เขียนแล้วนะฮะเราไม่พูดนะคุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจน
เขาเขียนแบบนี้บนโต๊ะนะครับก่อนหน้านี้ร่างทรงเจ้าแม่ขาวทอง
ดังในโซเชียลมากนะเนื่องจากเขาไลฟ์ช่วยเหลือคนเยอะแยะมากมายนะ
ก็มีการรีวิวสินค้าบ้างร้านค้าต่างบ้างที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด
ก็ไม่ได้เรียกร้องสิ่งตอบแทนอะไรก็มีคนติดตามมากขึ้นมากขึ้น
ล่าสุดก็เป็นไลฟ์ให้แนวทางเรื่องของการเสี่ยงโชคแบบนี้
เอาเห็นไปแล้วเนอะอันนี้เป็นน้ำจิ้มนะยังมีอีกเยอะในช่วงของรายการของเรา